เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่าคนในพื้นที่ไม่มีใครรู้จักเลยนะคะ
อายุประมาณสามสิบถึงสามสิบห้าปีสักลายทั้งตัวเลยค่ะ
เกิดอาการคลุ้มคลั่งใช้มีดทำครัวนี่นะคะ
มาไล่ฟันผู้คนที่อยู่แถวนั้นแล้วสุดท้ายใช้มีดเล่มเดียวกัน
ปาดคอตัวเองเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์นี้ตำรวจสถานีตำรวจภูธรแหลมฉบังพร้อมอาสาสมัครหน่วยกู้ภัยสว่างประทีปศรีราชา

ชาวบ้านเขาบอกว่ามีชายคลุ้มคลั่งใช้มีดทำครัวไล่ทำร้ายชาวบ้าน
และสุดท้ายเนี่ยผู้ชายคนนี้ตัดสินใจเอามีดเล่มเดียวกันเนี่ย
แทงคอตัวเองเสียชีวิตคาที่เหตุเกิดที่ตลาดเมืองทองเก่า
ตำบลทุ่งสุขาอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะคะ
และในการในที่เกิดเหตุพบศพผู้ชายอายุ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี สวมเสื้อยืดสีเทา
กางเกงขายาวสีน้ำเงินค่ะสักลายมังกรที่ไหล่ด้านซ้าย
อกจากนั้นไม่พบหลักฐานในตัวใดเพิ่มเติม
เบื้องต้นพบบัตรแผลตามร่างกายถูกแทงด้วยอาวุธมีดนะคะ
ที่ใต้ค้างด้านซ้ายเป็นแผลลึกตัดช่วงหลอดลม
และจากการตรวจไม่พบเอกสารยืนยันตัวบุคคล
ส่วนอาวุธมีดที่ผู้เสียชีวิตใช้ในการก่อเหตุเป็นมีดทำครัวค่ะ
ความยาวประมาณสิบนิ้วตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ
สอบถามนายพัฒนาชัยบุญเรืองซึ่งเป็นผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่า
ผู้ตายเกิดอาการคลุ้มคลั่ง
ความมีดทำครัวมาไล่ฟันชาวบ้านอยู่ในบริเวณนั้น
หลังจากนั้นผู้ตายวิ่งมาที่จุดเกิดเหตุนี่แหละ
และใช้มีดทำครัวแทงคอตัวเองจนเสียชีวิตค่ะ
หลังจากเกิดเหตุชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์
เขาก็รีบโทรแจ้งกู้ภัยให้เข้ามาช่วยเหลือเนี่ยนะคะ
ตำรวจได้ให้กู้ภัยนำร่างผู้เสียชีวิตไปส่งที่โรงพยาบาลแหลมชะบัง
เพื่อให้แพทย์ชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิต
และจะสอบสวนชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ตรวจสอบผู้ตายเป็นใคร
ก่อนจะสรุปหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ